ค่ะ ครับ คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าหน่อยกรณีที่หลังคาที่ตลาดนัดปฐมนครที่นครปฐมอะค่ะ
มีฝนตกลมพัดแล้วหลังคาร่วงตกลงมา แล้วก็มาทับคนเสียชีวิตไปหนึ่งคนแล้วก็มีคนบาดเจ็บด้วยนะคะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้อย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปว่าก็ต้องมีการตรวจสอบว่าหลังคานี้มีการก่อสร้างอย่างถูกต้องได้มาตรฐานหรือเปล่า
พอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบอะค่ะปรากฏว่าหลังคาที่ยื่นออกมาแล้วก็ถล่มลงมาเนี่ย
ก่อสร้างโดยไม่ได้ขออนุญาต ไม่ได้มีการขออนุญาตในการสร้างหลังคายื่นออกมาแบบนี้นะคะ ครับ
คือตอนเช้าตำรวจพิสูจน์หลักฐานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนครปฐมไปตรวจสอบร่วมกันนะคะ
ต่อเติมหลังคาไม่ได้ขออนุญาตนะคะแล้วก็เปิดใช้โดยไม่มีการแจ้งต่อทางอำเภอด้วย
หลังคาที่พังลงมาเนี่ยคือยื่นออกมาจากตัวตลาดประมาณสักหกเมตร
ความยาวตลอดแนวคือยี่สิบเมตร ไม่มีเสาในการรับน้ำหนักเพิ่มค่ะ
คุณผู้ชม เสาต้นที่เสียหายเนี่ย
พ่อค้าแม่ค้าในวันนี้เขาก็ช่วยกันเก็บของที่มันได้รับความเสียหายนะคะ
บางส่วนก็มาวางขายของกันรอบนอกตลาด
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงที่ฝนตกหนักค่ะคุณผู้ชมแล้วลมแรงมาก
คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่าลมมันแรงเป็นลมลักษณะเหมือนกับม้วนเข้ามาพัดม้วนเข้ามาในตลาด
แล้วก็มาพัดหลังคาที่ต่อเติมใหม่พ่อค้าแม่ค้าเขาเห็นแล้วแหละ
เห็นว่าลมแรงฝนตกก็เก็บข้าวเก็บของกันหลบไปอยู่กันที่กลางตลาด
นางสาวสุปรานีวิ่งพาลูกสาวคนโตวัยสิบเอ็ดขวบไปหลบอยู่กลางตลาด
แล้วก็กำลังจะกลับไปเอาพลาสติกคลุมไส้กรอกอีสานที่ยังไม่ได้ย่าง
เพราะเขาก็กลัวว่าถ้าเปียกน้ำคือฝนตกอะก็จะไม่สามารถกินได้
แต่จังหวะนั้นนะคะคุณผู้ชมลมมาแรงพัดมาที่หลังคาจนโครงสร้างหักงอแล้วหลังคาก็พังลงมา
แทกศีรษะของนางสาวสุปรานีจนนางสาวสุปรานีเสียชีวิตไปหนึ่งรายจากเหตุการณ์นี้นะคะ
ก็มีคนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยด้วยจากเหตุการณ์นี้คือตัวเจ้าของตลาดบอกแบบนี้ค่ะ
นายสุชาติวิบูลมงคลบอกว่าหลังคาตลาดเนี่ยต่อเติมตามหลักวิศวกรรม
แต่สาเหตุที่พังลงมาเพราะว่าลมมันแรงถือว่าเป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน
ในฐานะเจ้าของตลาดก็จะช่วยเหลือเยียวยาคนเจ็บและเป็นเจ้าภาพจัดงานศพให้กับผู้เสียชีวิตนะคะ
แต่ว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาบอกว่าตรวจสอบแล้ว
หลังคาที่ต่อเติมออกมาเหมือนกับว่าไม่ได้ขออนุญาตแล้วก็ไม่ค่อยได้มาตรฐานสักเท่าไหร่
เดี๋ยวต้องมีการหารือร่วมกันเพิ่มเติมสามีของผู้เสียชีวิตค่ะ
นายอาทิตย์แก้วกรยา บอกว่ายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
คือเขาก็เคยห้ามภรรยาแล้วว่าอย่าเพิ่งไปขายของเลยให้มาดูแลลูกดีกว่า
แต่ภรรยาไม่ยอมก่อนที่ภรรยาจะเสียชีวิตเนี่ยก็เหมือนกับพูดแปลก
คล้ายกับเป็นลางบอกเหตุเหมือนกัน คือ ถามเขาว่าได้เดินผ่านตอนแต่งตัวหรือเปล่า
รู้สึกเหมือนมีเงาดำเดินผ่านหลังไปสองสามครั้งแต่เขายืนยันว่าไม่ได้เดินผ่านนะ
อาบน้ำอยู่ในห้องน้ำนะก็เลยไม่รู้ว่าเป็นรางร้ายหรือเปล่า
ที่ตัวภรรยาเหมือนกับเห็นเงาดำเดินผ่านก่อนจะเสียชีวิตนะคะ
เสร็จแล้วมันมาข้างนอกมันก็เปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วมาเล่าให้ผมฟังแล้วมีคนเดินตัดหลังมันคนเดินกูเห็นคนเดินมึงเหรอ เปล่าเนี่ย ผมบอกผมเข้าห้องน้ำอยู่ ไม่ได้เดินจะโกหกทำไม แต่หลายวันแล้วแหละ
ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้
ไม่ถึงก็ลำบากหรอกยังไงก็จะต้องสู้ทนแล้ว
ไม่อยากให้ คือลูกสามคนก็จะดูแลให้ดีที่สุด
จะดูแลให้ดีที่สุด ไม่ต้องห่วง
ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอกว่า
จะมีการสวดพระอภิษฐรรมศพให้กับผู้เสียชีวิตสามคืนนะคะ
แล้วก็จะรอจากทางเจ้าของตลาดนะคะ
ว่าจะมีการช่วยเหลือเยียวยายังไง